อันนี้เรานำเสนออยู่เป็นระยะนะคะ
ก็ต้องยอมรับว่าในสังคมของเราก็มีคนที่มีความผิดปกติทางจิต
ก็คือชอบสำเร็จความไคร้โชว์สาว
เหตุการณ์นี้ปกติแล้วนะคะสาวเขาก็จะกลัวกันนะคะ
เขาบอกว่าซึ่งความกลัวทำให้คนที่ก่อเหตุแบบนี้
กลุ่มคนที่ชอบทำแบบนี้มีความพึงพอใจมากขึ้น
แต่สาวคนนี้ไม่กลัวค่ะ อัดคลิปเลย
และโพสต์เฟซบุ๊กประจานไปเลยนะคะ
นี่เป็นคลิปนะคะคลิปที่นักศึกษาสาวคนนี้ได้ถ่ายไว้

เป็นผู้ชายขยับมืออยู่ไหวนะ
ใช้ชื่อว่าทิพย์ขออภัยนะคะทิพพพร
เป็นคลิปที่มีความยาว สี่สิบสอง วินาที
ภาพที่เห็นนะคะเป็นชายคนหนึ่งกำลังนั่งสำเร็จความไคร่
ลับกับมองไปทางผู้หญิงที่แอบถ่ายคลิปนี่แหละ
โดยเหตุการณ์นี้เกิดที่สาราสาราริมทาง
ผู้โพสต์คลิปยังระบุข้อความติดแฮชแท็กด้วยนะ
พิกัด ศาลาหน้ามอสายใหญ่ระวังตัวกันด้วยนะ

แพร่ก็มีชาวเฟซบุ๊คเข้าไปแสดงความคิดเห็นไปต่างนานานะคะ

ด่าค่ะ ถึงพฤติกรรมชายคนดังกล่าวที่มีพฤติกรรมแบบคนโรคจิตนะคะ ด่าสิฮะ
ที่ทำอะไรแบบนี้และที่สำคัญกลางวันแสกเลย
อยู่สาราคนที่นั่งรอรอรถ
ผ่านไปผ่านมา เขามีเลือกเวลาเหรอ?

แต่เขาแบบโอ้โหคนนั้นคนนั่งอยู่เยอะนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามผู้ใช้เฟซบุ๊คที่โพสต์คลิปนี้นะคะ
เป็นนักศึกษาหญิงอยู่ปีสี่แล้ว
หรือเกษตรสายใหญ่ตำบลถ้ำใหญ่อำเภอทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช

เกิดขึ้นหลังเที่ยงเมื่อวานนี้เองนะคะ
สายตรวจโซเชียลก็ตรวจสอบไปเลยนะคะ

ที่เจ้าของคลิปไปนั่งรอเพื่อน
และเกิดขึ้นต่อหน้าเพื่อนคนอื่นอีก
ครับ ทำต่อหน้าคนหลายคนเลยนะ สี่คน รวมเป็นห้าคน
โดยผู้ก่อเหตุขี่รถไปจอดด้านหน้าสาราริมทางนี้ก่อนนะ
ก่อนที่จะเดินลงมาแล้วก็มาทำอนาจารย์แบบนี้
และหญิงสาวก็รวบรวมความกล้า
ช่วงแรกก็รู้สึกแบบอายหันหลังให้
แต่ว่าสุดท้ายปรึกษากันแล้วแล้วบอกว่าถ่ายไว้เลยจะดีกว่า
ส่วนผู้ก่อเหตุได้ขี่รถหลบหนีไปหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วนะคะ
หลังแม่ค้าคือเป็นการหลบหนีไป
หลังจากที่แม่ค้าน้ำอ้อยบริเวณนั้นไปแจ้งรอปภของมหาวิทยาลัย
และจากการสอบถามทราบว่าทำเป็นครั้งที่สี่แล้ว

โอ้โหไปฟังเสียงน้องคนที่ถ่ายคลิปกันหน่อยค่ะ
ใจสิคะเพราะว่าทุกคนเพราะว่าพวกหนูเวลากลับ
บ้านกลับมาจากมาจากต่างจังหวัดกันก็มาคอยรถที่นี่ค่ะจากทุ่งสงก็เขาก็มาจอดที่นี่ ตามใจนักศึกษามาจากที่ใดอะค่ะก็มาขึ้นขึ้นรถแถวตรงนี้หมดเลยอะค่ะศาลาตรงนี้ก็ตอนดึกๆก็แล้วแต่บางบางที่ก็ยัง
คนผู้หญิงเด็กผู้หญิง ค่ะ มาคอยรถแล้วก็ยังมีผู้หญิงเด็กนักศึกษาเข้าในมอออก ก็คือมีรถเข้าออกเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็จะมีก็จะมีเด็กมากดตังค์กดเงินอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็น่ากลัวเพราะตรงนี้มันเป็นสถานที่มืด คอย ประมาณนั้นเลย
มันไม่มีไฟด้วยมันก็จะมีปัญหาตรงนี้ค่ะ น้องคนนี้เขา

เหตุการณ์ที่บอกไปนี่เกิดขึ้นกลางวัน

ก่อนหน้านี้มีป้อมยามแต่ว่าถูกถอนออกไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ก็เขาบอกว่าอยากให้เข้าไปดูหน่อยมันไปตรวจตราหน่อย